มีรถหกล้อไปชนกับรถกระบะ
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิตจำนวนมากทีเดียวครับ
ก็เป็นภาพของเจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ

ที่บริเวณถนนสายหนึ่งสองสายชุมแพรลมศักดิ์หมู่สิบ
ตะบนปากช่องอำเภอลมศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
พบผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทั้งหมดแปดศพด้วยกัน
เป็นผู้โดยสารที่มากับรถหกล้อ
คือนายบัณฑิตจันเทวาอายุสิบเก้าปี
นายอภิรัตอิ่มเต็มอายุสามสิบปี
นายสมพงศ์หงทองอายุยี่สิบหกปี

และผู้โดยสารของรถที่มากับรถหกล้อ
บาดเจ็บอีกเก้ารายนะครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตอยู่ในรถกระบะอีกสี่ศพด้วยกัน
ก็คือนางสำรวมกองพลอายุสี่สิบปี

นางจำปาแทนธานีน้องสาวของนางสำรวม
เด็กหญิงยาดาวดีอันนี้อายุสามขวบ
แล้วก็เด็กหญิงสุวิมลอายุเก้าเดือนครับ
ผู้โดยสารรถกระบะเป็นเด็กหญิงเป็นเด็กบาดเจ็บอีกหนึ่งคนด้วย
ทั้งหมดเนี่ยแปดคนที่เสียชีวิต
จากการสอบปากคำนายวีรศักดิ์จำปาพันธ์
คนขับรถหกล้อให้การบอกว่า
เขาขับรถพาคนงานทั้งหมดรวมสิบสามคน
จากศรีสะเกดมุ่งหน้าเดินสายไฟที่จังหวัดเชียงบราย
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นทางลงเขา
เบรกแตกครับรถบังคับไม่อยู่
เสียหลักพุ่งชนรถกระบาดที่วิ่งสวนทางมาอย่างแรงพลิกคว่ำ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตระบาดเจ็บจำนวนมากครับ
ตำรวจก็คุมตัวตัวนายวิราศักดิ์
คนขับรถหกล้อไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

เรื่องต้นก็น่าจะขับรถเร็วเกินไปแล้วก็ความประมาทด้วยนะครับ
ต่อมาในช่วงเที่ยงคืนที่โรงพยาบาลลมศักดิ์
ก็มีการแจ้งว่ามีผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชายรักษาตัวอยู่

รวมเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเก้ารายด้วยกันนะครับ
แล้วก็บาดเจ็บอีกจำนวนมากทีเดียวนะครับ